คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานเราให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพไปแล้วนะคะที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกปัญหาคลาสสิกปัญหาเรื่องของที่จอดรถในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านย่านสมุทรปราการแล้ว ก็มีภาพเห็นชัดเลยว่ารถกระบะคันหนึ่ง ครับ อืม อ่า
ขับพุ่งชนรถเก๋งที่เขาจอดอยู่เฉยๆคือชนแล้วก็ถอยแล้วก็ชนอีกอะชนแล้วชนอีกทางฝั่งคนขับรถกระบะเขาบอกว่าก็รถเก๋งไปจอดขวางหน้าบ้านเขาเขาจะเข้าบ้านไม่ได้แต่ชนซะยับขนาดนี้เลยนะ
นี่แล้วคนขับรถกระบะบอกว่าก็ส่งข้อความไปบอกแล้วในกลุ่มของคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันว่ารถใครมามาขยับหน่อยเข้าบ้านไม่ได้
แต่รถเก่งเขาไม่ได้อยู่ซอยนี้ใช่ไหม แต่ไม่มีใครตอบเพราะทุกคนที่อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านเดียวกันบอกว่าไม่ใช่รถเขาอะรถใครก็ไม่รู้
รถเก่งเนี่ยบ้านไม่ได้อยู่ซอยนี้แต่มาจอดซอยนี้ คนขับรถเก๋งเขาบอกว่าก็นิติบุคคลของหมู่บ้านบอกว่ามันเป็นถนนของหมู่บ้านใครจะจอดก็ได้มันไม่ได้ขวางทางหน้าบ้านใครเขาก็เลยจอด
ต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองอะค่ะในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวแถวตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ

นารินพุทธรุนอายุ๓๑ปีเป็นเจ้าของโพสต์ค่ะวันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจสพบังปูค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสามทุ่ม๓๐พฤศจิกายนเธอบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้รู้จักกับเจ้าของรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำเธอบอกว่ารถกระบะที่มาก่อเหตุเนี่ยก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องรุนแรงขนาดนี้ลองฟังเธอดูหน่อยนะคะ
เขาออกได้แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ แล้วในกล้องวงจรปิดอะไม่ได้มีรถสักคันที่พยายามที่จะเข้าเข้าบ้านเลย ซึ่งหลังเนี้ยจริงๆอะหนูก็ยังไม่เห็นรถว่าเขาพยายามจะเข้าบ้านนะเขาก็จอดหน้าบ้านแต่หลังมีแต่หลังนี้นี่แหละหนูก็เลยอยากจะออกมาพูดว่า ตอนนี้ให้หยุดก่อน หยุดคอมเมนต์ก่อนค่ะบางทีพวกมาด่าก็ไม่ได้มี
หมู่บ้านจะมีซอยลักษณะแบบนี้อยู่หลายๆหมู่บ้าน ไม่ใช่ไม่ได้เป็นบ้านที่เขามีหน้าบ้านกันแบบทั้งสองฝั่งอันเนี้ยฝั่งซ้ายที่รถจอดอยู่จะเห็นไหมฮะจะเป็นกำแพงแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นกำแพงตันเพราะฉะนั้นหน้าบ้านจะมีฝั่งเดียวคือฝั่งขวา อืม ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าออกบ้านไม่ได้มันเหมือนกับเลี้ยว
ที่สพบางปูนะคะตัวเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้ให้นายพัดศรเจ้าของรถกระบะเนี่ยค่ะ
มาช่วยขนของให้หน่อยอ่าแต่พอนายพัดศรไปถึง
ปรากฏว่ามีรถสองคันจอดอยู่ในลักษณะกีดขวางทางเข้าออกบ้าน
ซึ่งจอดอยู่ข้างหน้าสองคันแบบที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่แล้วค่ะ
เขาก็เลยถอยรถเข้าจอดในบ้านไม่ได้ตีวงไม่พ้นอะไรแบบนี้
อ่าถ้ามาอย่างเงี้ต้องเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้มันไม่พ้น
ก็เลยตามหาเจ้าของรถทั้งสองคันให้มาขยับรถเหมือนกับเขาส่งข้อความผ่านทางไลน์ในกลุ่มของคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
อ่า ครับ แต่ไม่เจอตัว เจ้าของรถสองคันนี้ไม่ได้อยู่ในซอยนี้ อืม
ผ่านไปเป็นชั่วโมงนายพัดศรบอกว่าโมโหมาก
ตามตัวเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่ยอมมาเลื่อนรถให้สักทีครับ
ก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งชนอย่างที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะนายพระสอนบอกว่าตั้งใจ
ก็ยอมรับเลยอะผมตั้งใจชนเพราะผมโมโห แต่ในคลิปมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจเขาเห็นตัวเขาเดินไปเดินมา
เดี๋ยวเขาจ่ายค่าเสียหายให้จ่ายค่าซ่อมรถให้ตามความเหมาะสมค่ะครับ
ตั้งใจเลยใช่ไหมตั้งใจตั้งใจชนเลย ตั้งใจพี่ตั้งใจเลยครับ
เพราะว่า มันรอนานแล้วอะแล้วเขาเขาเองเขาผมคิดนะว่าเขาเองเขาตั้งใจ
จอดทิ้งไว้เหมือนกัน เขาไม่อยู่บ้าน ไม่รู้ด้วยธุระอะไรของเขา อ่า
ชนไปฝั่งกำแพงแล้วถอย นะฮะเข้าบ้าน
คือการจอดแบบนี้เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้

จริงมันมันมันไม่ได้เข้าได้เลย

ช่วยเขียนชื่อเบอร์โทรซอย
เพราะว่ายามค่ำคืน
บางทีเรามีเหตุการณ์ที่เราจะต้องเอารถออกโดยด่วน
เราจะได้ตามพวกเขาได้ให้เขา

แล้วก็มันเป็นเพราะอย่างนั้นนะครับ
แต่เดี๋ยวไปดูในคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราที่ทำเป็นลูกศรสีแดงให้

คือตอนแรกที่เห็นคลิปเนี่ยคนก็ไปวิจารณ์ว่าถือมีดหรือเปล่า

ใช่แต่เขาบอกว่ามันเป็นท่อนเหล็กที่มีติดรถอยู่แล้ว

นั่นแหละก็นั่นแหละก็อาวุธนั่นแหละนะ
ผู้ชมคิดยังไงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคือ
คือในมุมของคนที่ถูกจอดรถขวางแล้วเข้าบ้านไม่ได้แบบนี้
กับในมุมที่บอกว่าเป็นที่ส่วนกลางใครจะจอดก็ได้
แต่ถ้าจะพูดกันเรื่องก็จอดก็ได้แต่เวลาตามต้องเจอ
ส่งไลน์นิติของหมู่บ้านแล้วก็ไม่ตอบไม่หือไม่อือ

แต่คุณก็มีสิทธิ์จะโมโหจะหงุดหงิดเรื่องแบบนี้ใครก็หงุดหงิด

ถูกต้องจะบอกว่าเอามีเงินผมผมยินดีผมจ่ายมีเงินไม่ได้
เดี๋ยวผู้เสียหายเขาบอกว่า ซื้อรถใหม่ให้เลยดีกว่าไหม ใช่ไหม

ฟังคุณปรัชญาวงโอดนะฮะเป็นเจ้าของกระบะเชฟโลเล็ต

เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้
บ่ายวันเกิดเหตุเนี่ยเขาชวนนายวิชิตพิลาศรีอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นเจ้าของรถเก๋งที่ถูกชน แล้วก็เพื่อนคนอื่นไปร่วมงานแข่งกีฬาสีของลูกที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ทีนี้หน้าบ้านของเขาที่จอดรถมันเต็มเขาจะไปงานแข่งกีฬาสีกัน
ก็คงเอารถมาที่นี่กันนะ หน้าบ้านเขาเนี่ยหน้าบ้านของคุณปรัชญาเนี่ยรถเต็ม
ก็เลยไปจอดตรงแนวรั้วกำแพงของส่วนกลาง ที่เป็นฝั่ง อยู่ตรงข้ามบ้านของคู่กรณี
เหมือนที่ท่านเห็นในคลิปยืนยันว่าเขาดูอย่างถี่ถ้วนแล้ว
ว่าตอนที่เขาจอดไม่ขวางทางเข้าบ้านใครแล้วตรงนั้นเป็นทางสาธารณะ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ขวางทางก็จริง
แต่เขาขับรถมาเขาเอาหัวทิ้มไปตรงกำแพงแล้วถอยหลังเข้าบ้านไม่ได้
พอสามทุ่มมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกคุณปรัชญา
บอกว่ารถของเขาทั้งสองคนถูกชนแล้วเขาก็รีบเดินทางมาดู
ก็คือที่ใครก็สามารถใช้จอดได้ตรงนั้นนะครับ
เขาก็บอกแล้วว่าตรงนั้นมันเป็น พื้นที่สาธารณะ

แล้วเพื่อนบ้านที่คนที่โดนโดนก็คือเขามาจอดปุ๊บ
แค่จอดถ้าสมมุติเจ้าของบ้านเขาอยู่เขาเห็นนะนะ

เขาก็จะเดินมาต่อว่าทันทีเลยว่า
ห้ามจอดหน้าบ้านเขา

คือมันยังไงมันคือทางเข้าเข้าบ้านได้อยู่แล้ว
ผมก็ไม่ได้เล็งเห็นว่ามันจะกีดขวางอะไร
เพราะว่ามันกว้างอยู่มันกว้างอยู่ครับ

ออกได้แบบ ทีเดียวม้วนเดียวเข้าได้เลยครับ
เพราะมันมีการเจตนาคือเจตนาทำให้เสียทรัพย์เลย
จงใจจงใจ จงใจกระทำเลย
ดูแล้วสภาพแล้วน่าจะซ่อมไม่ได้
รถผมติดแก๊สด้วยข้างหน้ายุบหลังยุบหมดเลย
แต่ผมใส่ใส่เกียร์พีไว้รูดไปประมาณเม็ดหนึ่งอะ นี่
ผู้เสียหายเขาบอกซ่อมแทบไม่ได้
คือฝั่งนี้เขายืนยันว่าเขาดูแล้วว่ามันถอยเข้าออกได้

อย่างนี้แล้วกันซื้อรถคันใหม่ให้เขาแล้วกัน หรือไม่ถ้าจะชดใช้เนี่ยรถเก๋งเนี่ยนะคันรถเก๋งเนี่ย จ่ายเงินค่าซ่อมห้าแสน อ่านี่รถเก๋ง บอกต้องซื้อคันใหม่ให้เขาเลย ค่ะ

ส่วนกระบะนะ ทางเจ้าของรถ
ขอให้ซ่อมให้ตามค่าเสียหาย
อู่ประเมินราคาแต่ตอนนี้ ยังตกลงกันไม่ได้
ก็ต้องให้ตำรวจแหละใช่ไหมตำรวจสพบางปูนะครับ
เจ้าของท้องที่นะ ก็ได้นัดทั้งคู่ให้มา
ทำข้อตกลงค่าเสียหายกันในสัปดาห์หน้านะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหากับนายพัศกรคนขับกระบะ
แล้วก็นายวัลลบเจ้าของบ้าน ที่อยู่ในคลิปด้วยกันเนี่ย
ในข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
นิติบุคคลของหมู่บ้านให้ข้อมูลว่าปกติหมู่บ้านนี้มีกฎนะฮะ
เป็นกฎข้อบังคับในการจอดรถบนถนนในเขตหมู่บ้านอยู่แล้ว
ซึ่งพื้นถนนถือว่าเป็นทางสาธารณะ
เป็นพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรเนี่ยแม้จะเป็นส่วนกลาง
แต่ก็ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านด้วยกัน
นี่เป็นข้อตกลงของ เพื่อนบ้านนะที่เขาอยู่ด้วยกันนะฮะ
โดยหลักแล้วเนี่ยพื้นที่สาธารณะนะครับ
ที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเนี่ย ก็คือเราอนุญาตนะครับ
ให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกนะครับในหมู่บ้านเนี่ย
สามารถใช้สอยได้ร่วมกันนะครับแต่ นะครับย้ำนะ
แต่ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับคนที่อยู่ในระแวกนั้น
อันนี้ผมย้ำเลยนะครับแต่ถ้ามีปัญหามีข้อพิพาทนะครับ
ก็ต้องมาคุยกับนิติก่อนนะครับก็ไม่อยากให้ทำอะไรรุนแรงลงไปนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำลงไปมันก็มีแต่
ข้อเสียมันไม่มีข้อดีเลยนะครับอยากจะให้คุยกันดีกว่า
นิติบุคคลเขาบอกว่าที่บอกว่าจอดได้เนี่ย
มันก็จอดได้แหละในพื้นที่ที่มันไม่ได้ขวางหน้าบ้านใคร
แต่ก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น
เพราะว่าคนที่จอดรถขวางหน้าบ้านนะคะถ้าเกิดจะถามกันจริง
ตามหลักของข้อกฎหมายเราไปคุยกับนักกฎหมายให้ไง
มันก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญได้นะ
ก็มีโทษปรับประมาณสักห้าพันบาทอะไรแบบนี้
แล้วก็อาจจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบกได้ด้วย
สำหรับสองคันที่ถูกชนนะนะที่ไปจอดขวางเขา
ว่ารถกระบะที่บอกว่าถอยเข้าบ้านไม่ได้อะ
คุณจริงมันถอยได้เช่นเอาหัวออกอีกทางหนึ่งอะ
แล้วก็ถอยเอาท้ายเข้าอย่างเงี้ยแบบเบี่ยงไปอย่างเงี้ย
มันก็น่าจะได้ไม่ใช่เอาหัวไปทางซอยตัน

ว่ามันอยู่ที่ใจด้วยอะใช่ไหมเพราะว่า นี่ไงคือเอาหัวออกมาอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่เอาหัว
เขาบอกว่าถอยเข้าออกได้นี่แต่เจ้าของบ้านเขาบอกเขาถอยเข้าออกไม่ได้ สุดท้ายอยู่ที่ใจฮะโดยเฉพาะบ้านที่มี พื้นที่บ้านเนี่ยติดกับพื้นที่ส่วนกลาง
คุณต้องทำใจแล้วว่ามันจะต้องมีรถจากไหนก็ไม่รู้มาจอดกันเยอะแยะไปหมดนะครับ